คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่คนอายุสิบแปดปีขึ้นไป

เพราะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนได้ที่สถานีกลางบางซื่อ
แต่ว่าตั้งแต่เช้ามาครับโอ้โหสนั่นโซเชียลครับ
มีแฮชแท็กนะครับลงทะเบียนฉีดวัคซีนกับแฮชแท็กจองวัคซีน
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาครับ
ซึ่งจริงวันนี้เป็นวันแรกครับคุณผู้ชมครับ
ที่จะเปิดให้ประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
สามารถลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อได้
ผ่านค่ายมือถือที่ท่านใช้อยู่สี่ค่ายนะฮะ
ก็มี True เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ เอ็น ที หรือว่าบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาตินั่นแหละฮะ
คือตอนแรกเวลานัดหมายเดิมนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนตอนเก้าโมงเช้า
แต่ปรากฏว่ากรมการแพทย์ท่านประกาศเลื่อนการลงทะเบียนทั้งสี่ค่ายไปเป็น สิบเอ็ด นาฬิกาแทน
ซึ่งต่อมาครับในทวิตเตอร์นะฮะก็มีการแชร์ประสบการณ์การลงทะเบียนผ่านเครือข่ายต่างๆ
โดยส่วนใหญ่พบปัญหาว่าไม่สามารถเข้าระบบไปลงทะเบียนได้เพราะมันค้างเนี่ย
แต่ละค่ายก็ขึ้นรูปต่างกันไปนะครับแล้วก็หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนได้ไม่ถึงชั่วโมง
เครือข่ายต่างได้เริ่มทยอยประกาศว่ามีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มประชาชนทั่วไปเต็มแล้ว
แต่ในกลุ่มผู้สูงอายุและเจ็ดโรคประจำตัวยังลงทะเบียนได้อยู่
หลายคนก็สงสัยว่าเปิดให้ลงทะเบียนทำไมเต็มไวจังอะเต็มเร็วจังเลย
เพราะว่าสถานีกลางบางซื่อเปิดให้ประชาชนทั่วไปฉีดวัคซีนวันละหนึ่งหมื่นคน
และกลุ่มผู้สูงอายุต่อเนื่องกันตลอดทั้งเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
นี่แหละครับเราก็ไปหาคำตอบมาว่า
ไปเจอว่าการจองวัคซีนผ่านสี่ค่ายมือถือโคต้ารายวัน
โดยกลุ่มอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะ จะมีโควต้าค่ายละ สองพัน คน
ตัวเลขนี้นะคะ ครับผมขณะที่กลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไปนะฮะ
ปีขึ้นไปนับจากไหนล่ะคือคนที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้านะครับ
จำไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะฮะว่าหกสิบปีเนี่ยนับตรงไหนนะครับ
เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้ากับกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังเนี่ย
โคต้าวันละ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ต่อค่ายมือถือไงฮะ
สำหรับคนที่พลาดการลงทะเบียนในวันนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้ในวันถัดไป
อย่าไปท้อครับถ้าฉีดได้ฉีดครับนะฮะสถานการณ์ตอนนี้
ไปดูบรรยากาศบ้างที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ต่างจากสองวันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับมีช่องว่างให้หายใจ
วันนี้ประชาชนสามกลุ่มครับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
หญิงตั้งคันนะฮะแล้วก็กลุ่มที่มีน้ำหนักตัวร้อยกิโลกรัมขึ้นไปเนี่ย
บรรยากาศก็สบายโล่งไม่แออัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
วันนี้เว้นได้คุณวราพรคุณผู้ชมฮะหนึ่งเมตรเว้นได้สบายนะครับ
รวมถึงคัดกรองคนที่มาฉีดวัคซีนอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ขาดคุณสมบัติ
ฉีดวัคซีนแบบผิดเงื่อนไข
จะมีไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ขณะที่ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ครับ
ท่านก็ขอโทษประชาชนที่ไปรับการฉีดวัคซีน
ที่สถานีกลางบางซื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมา

อย่างไรก็ตามนะครับมีการปรับแนวทางแก้ไขแล้ว
เช่นให้ผู้ที่รับผิดชอบดูแลในทุกจุด
ปรับแถวประตูทางเข้านะฮะปรับแถวประตูทางเข้าใหม่
รวมถึงไม่ต้องมีการวัดความดัน

เว้นแต่คนที่มีความกังวลใจ
อยากจะไปวัดก่อนนะครับก็ไปวัดได้
แต่ว่าที่จะเคยวัดทุกคนนั้นตอนนี้เขาบอกว่าไม่วัดทุกคนแล้ว